ท่านผู้ชมครับที่มุกดาหารนะครับตำรวจแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจับหนุ่มป่วยทางโรคจิตนะครับหนุ่มป่วยจิตนะครับ
แล้วไปเผารถตำรวจท่องเที่ยวมุกดาหาร นี่นะฮะคือคนก่อเหตุบอกว่าหูแว่ว
ได้ยินเสียงคนขู่ฆ่า เลยต้องจัดการซะก่อนนี่เผาเลยฮะ
แต่นี่คือรถตำรวจนะครับจอดอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับ
เอ้า อยู่ดีรถตำรวจเนี่ยไฟไหม้แบบนี้ได้ยังไง นะก็ต้องดับไฟกันก่อน
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่ พอระงับ เหตุ ดับเพลิงได้เสร็จเนี่ย ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่นจอดคู่มือแล้ว บ่เดี๋ยวนี้
พบผู้ชายคนนึงนะสะพายกระเป๋าถือกัลลอนน้ำมัน
เดินมาที่ข้างรถกระบะของตำรวจ แล้วไฟก็ลุกพลึบขึ้นมา
นี่เห็นไหมฮะจุดทางล้อหน้าด้านซ้ายตรงนี้นะครับ
สุดท้ายก็ควบคุมตัวได้ พูดจาวกไปวนมา
อ้างว่าหูแว่วได้ยินเสียงคนขู่ฆ่าก็เลยต้องเผาเอาไว้ก่อน
สุดท้ายก็เลยถูกคุมตัวไปนะฮะ